ต่อไปนี้ชาวเน็ตเขาลังเลใจกันอยู่ค่ะ
ไม่รู้จะด่าว่าใจดำหรือว่าใจอะไรดี
คือมีรถเก่งคันหนึ่งขับสายไปสายมาแต่ขับมาด้วยความเร็วเลยนะคะ
แล้วสุดท้ายไปพุ่งชนซาเล้งของสองสามีภรรยาที่เขาขายส้มตำครับ
ฝ่ายสามีเนี่ยเจ็บสาหัสภรรยาเสียชีวิตคาที่
คนขับแก๊งเปิดประตูลงมาดูปุ๊บ ขึ้นรถขับหนีไปเลยค่ะ อ่า เอ้า
คุณผู้ชมฟังแค่เสียงรู้เลยว่าเก๋งมาเร็วแค่ไหนค่ะ
วิ่งแบบฟิวมาแบบนั้นเลยค่ะแล้วชนโครมแบบ
คนขี่ซาเล้งไม่ทันได้ตั้งตัวอะไรเลยเนี่ยค่ะ
นี่เสียงนะเนี่ยนะ นี่เสียงชนนะคะ
ไม่แล้วซาเล้งเขาก็มา ปกติของเขาเลยนะฮะเขามาปกติ
เขาโดนชนท้ายด้วยแล้วเขาจะมาระวังอะไรทันนะคะ

ใช่เนี่ยพุ่งเข้าไปแบบเต็มเลยค่ะ
คือมีกล้องทั้งสองมุมนะมุมนี้เป็นกล้องวงจรปิด
ได้ยินเสียงด้วยอีกมุมนึงที่ลักษณะเป็นขาวดำเนี่ย
จะเห็นมุมจังหวะที่วิ่งมาแล้วก็โดนชนท้ายค่ะ
สภาพรถพ่วงซาเล้งขายส้มตำเนี่ย

ยับเยินจนแทบจะดูไม่ออกเลยว่าเคยเป็นรถมาก่อนนะคะ

ข้าวของกระจัดกระจายเต็มถนนไปหมดเลย
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบตีสองเมื่อคืนนี้ค่ะ
จอมเทียนสายสองหมู่สิบเอ็ดชนบุรีนะคะ
นายสมพรเทพนาคนขี่รถซาเล้งนอนบาดเจ็บสาหัสอยู่กลางถนนค่ะ
กู้ภัยกับทีมแพทย์ต้องปั๊มหัวใจเพื่อยื้อชีวิตน่ะ

สามีสาหัสปั๊มหัวใจยื้อชีวิตกลับมาได้

นางสาวสุภาวดีแก้วลานวัยห้าสิบเอ็ดปี

ในที่เกิดเหตุเอาคุณผู้ชมดูนะคะ
ในที่เกิดเหตุมีป้ายทะเบียนรถตกอยู่
ครับสี่กไก่ชกชเก้าหกหกเก้ากรุงเทพมหานคร อ่านี่นะ

น่าจะเป็นของรถคันที่ชนนั่นแหละ

ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาเห็นหน้าคนขับด้วย
แล้วก็ได้คุยด้วยค่ะเหรอ
สายขับสายไปสายมาสิเขาสายขับสายไปสายมาสิ มันจะโดนชนแจ็คอยู่แล้วไง อ๋อมันจะชน
แก๊ปก่อนแต่แก๊ปหลบทัน สีสีฟ้าอ่อน เป็นผู้ชายใช่ป่ะ ผู้ชายตี๋ตี๋ใส่แว่นตา

จอดลงมาก็จอดลงมาดูนั่นแหละแล้วพี่ก็บอกว่าให้เขาเรียกประกันเขาเขาเดินลงมามองเขาก็บอกว่าเขา ขับเบี่ยงมามองไม่เห็น แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาโทรเรียกประกันพอไปหยิบโทรศัพท์มันก็ ขับไปเลย
นี่ค่ะเดี๋ยวโทรเรียกประกัน

ภรรยาเอาภาพกล้องวงจรปิดนะคะ
มาช่วยมาร้องขอความเป็นธรรม
บอกว่าอยากหาเบาะแสอยากตามจับตัวคนขับ
เพราะตอนนี้ไม่มีการติดต่อมาจะประกันจะใครหรือใดก็ตามนะคะ ครับ ปกติ มีครอบครัวที่เขาพูด
กี่คนครับก็เยอะค่ะก็มีลูกลูกก็ยังเรียนอยู่หลานยังเล็กอยู่แล้วพ่อแม่อีกค่ะก็คือก็คือหลานเนี่ยเป็นเสาหลักของบ้าน
ตอนนี้ก็ก็หลานชายโคม่ามากแล้วหลานสะพ้ายที่เสียชีวิตเลย ค่ะอยากฝากด้วยนะคะ คืออยากขอร้องอยากให้กราบก็ได้ค่ะคนที่คนที่ทำผิดคนที่ชนอยากให้ออกมารับผิดชอบค่ะ คือให้มาคุยกันดีๆอย่าอย่าหนีแบบนี้ค่ะคือมันมันไม่ได้รับทางเราไม่ได้รับความยุติธรรม ตอนนี้ตำรวจไล่ดูกล้องวงจรปิดแล้วนะคะว่ารถคันนี้หนีไปที่ไหนอย่างไร

ถ้าคนขับหรือคนที่อยู่ในรถเห็นข่าวนี้ออกมารับผิดชอบด้วยนะคะ

ถ้าไม่ใช่ ไม่ได้ก่อเหตุอะไรเนี่ยเจ้าของรถคันนี้ต้องรีบไปหาเจ้าหน้าที่เลยนะฮะ

แต่ถ้าใช่ขึ้นมาเนี่ยคิดว่าคงตามไม่ยากหรอก